ใช่ค่ะช่วงนี้มาดูเรื่องของการสัมภาษณ์พิเศษนะคะเกี่ยวข้องกับแหล่งพลังงานในประเทศไทยค่ะ
เพื่อไม่ให้การใช้พลังงานของประเทศไทยต้องหยุดชะงักจากแหล่งพลังงานที่เราใช้ในปัจจุบัน

ภาครัฐก็เลยต้องเร่งเปิดประมูลด้วยวิธีใหม่
ซึ่งเรื่องนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนและประเทศอย่างไร
ติดตามได้จากบทสัมภาษณ์ของคุณทัศนัยโค้ทองค่ะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้
ปริมาณการใช้พลังงานในประเทศไทยนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทั้งภาคครัวเรือนแล้วก็ภาคอุตสาหกรรม
เนื่องจากว่ามีการเติบโตของเมืองรวมทั้งการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับ
แต่ว่าแหล่งพลังงานที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้
คือแหล่งบงกฎและแหล่งเอราวันนั้น
กำลังจะหมดสัญญาสัมประธานลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ

เพื่อหาผู้ร่วมงานด้วยวิธีการใหม่ขึ้นมา
เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้ใช้พลังงานอย่างต่อเนื่อง

เพื่อความยั่งยืนของพลังงานของประเทศไทยนะครับ
และท่านที่สามารถให้คำตอบเรื่องนี้ได้อย่างดีที่สุดนะครับ
ก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับ

ตอนนี้ท่านมานั่งอยู่กับผมแล้วนะฮะสวัสดีครับ

ท่านครับความจำเป็นที่ต้องมีการเปิดประมูลในรอบนี้

ทำไมถึงต้องมีการเปิดประมูลในครั้งนี้ครับ
แหล่งก๊าซธรรมชาติของประเทศไทยสองแหล่งใหญ่นะครับ
ซึ่งเป็นแหล่งสำคัญและก็แหล่งพลังงานหลัก
ในการเป็นเชื้อเพลิงกำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ก็คือแหล่ง ผลิตก๊าซธรรมชาติ
ที่เราเรียกว่าแหล่งเอราวัณและแหล่งมงกตในอ่าว ไทยนะครับ ครับ
ซึ่งแหล่งก๊าซธรรมชาติทั้งสองแหล่งเนี่ย
ก็มีอายุการผลิตมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ในส่วนนี้โดยที่ทั้งสองระบบเนี่ยนะครับ
ก็เป็นระบบสัมปทานที่เราให้มาเมื่อ
ให้ตั้งแต่เริ่มต้นการสำรวจและผลิต
ทรัพยากรปิโตรเลียมของประเทศไทยมาครับ
ในเมื่อว่าทั้งสองแหล่งเนี่ย
ผลิตมาจำนวนมากแล้วก็ผลิตมานาน
สัญญาสัมปทานแต่ต้นเนี่ยก็มีอายุการผลิตอยู่ สามสิบปีครับ
แล้วก็เปิดให้มีทางเลือกว่า
หากผู้ประกอบการทำผู้รับสัมปทาน
มีความต้องการที่จะขยายระยะเวลาการผลิตไป อีกสิบ ปีครับ
กฎหมายก็เปิดไว้ให้ว่า อนุญาตให้ขยาย เวลาได้ ขยายไว้ให้ครับ
นี่การขยายเวลาก็จะสิ้นสุดในปี หกห้า
ฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องหาผู้ร่วมประกอบการ
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องหาวิธีการใหม่ๆที่จะมาดำเนินการต่อเนื่อง
มาเป็นกระบวนการอีกสองวิธี
ก็คือวิธีการเรียกว่าแบ่งปันผลผลิต
ที่รัฐเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาด้วย ครับ
อีกวิธีหนึ่งก็คือเรื่องของสัญญาว่าจ้างผลิต
ก็คือรัฐเป็นผู้ประกอบการแต่ผู้เดียว
แล้วก็ว่าจ้างนะครับบริษัทต่างๆ มาให้บริการในวิธีการผลิตต่างๆนะครับอืมครับ

ซึ่งในลักษณะของแปลงสัมปทานแปลงการผลิต เอราวัณและบงกชเนี่ยนะครับ ครับ
เราก็ได้ศึกษาทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติได้ศึกษาแล้วก็บอกว่า
ด้วยกระบวนการวิธีการใช้สัญญาแบบแบ่งปันผลผลิต
ทีนี้คำถามจากประชาชนไอ้การเปิดประมูลแบบระบบแบบนี้
ประชาชนประเทศชาติจะได้ประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของระบบสัญญาแบ่งปันผลผลิตเนี่ยนะครับ
แทนที่เราจะรอให้เขามาศึกษาแล้วก็เสนอ
ราคาแก๊สเพื่อให้เขาคุ้มทุน
เนื่องจากเราเป็นผู้ร่วมประกอบการด้วย
เราก็ศึกษาไว้ก่อนล่วงหน้า
แล้วเราก็จะบอกว่าเราจะชวนคนมาร่วมลงทุน
มาดำเนินการตามแผนงานของเหล่าของรัฐะและ ครับ
และ ราคาแก๊สก็จะเป็นเท่าที่เราประกาศไว้
ต้องแข่งขันประมูลกันเข้ามาก่อน
ฉะนั้นเราก็สามารถกำหนดราคาแก๊สได้
เพื่อเป็นประโยชน์ป้องกันไม่ให้เกิดการกระทบ

นะในแง่ลบ รัฐบาลด้วยคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
นะครับในการประชุมเมื่อวันที่ แปด มีนาที่ผ่านมา
ครับ เขาได้กำหนดไว้เลยชัดเจนเป็นนโยบายว่า
เราจะไม่ให้ราคาแก๊สแพงกว่าแก๊สที่เราซื้ออยู่ในปัจจุบัน
ดังนั้นเนี่ยการกำหนดว่าราคาแก๊สไม่แพงขึ้น

ไม่ใช่ต่อผู้ใช้แก๊สหรือไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ
ต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศเพราะอุตสาหกรรมต่าง

ที่พึ่งพาแก๊สต่างๆ ก็จะได้มีความมั่นใจว่า
แก๊สราคาจะไม่แพงขึ้น ครับ
ก็กำหนดไว้เลย นะครับครับ
ทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็ได้เตรียมข้อมูลไว้ครบ นะครับ อืม
นั้นทุกท่านที่จะเข้ามาร่วมพิจารณาจะมาประมูลแข่งขันด้วย
จะเสนอตัวมาเป็นผู้ร่วมประกอบการด้วยเนี่ยนะครับครับ

โดยที่เรามีข้อมูลให้ทุกท่านเนี่ย
ที่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะมาเป็นผู้ร่วมประกอบการกับเราเนี่ยนะครับ
ให้ได้ข้อมูลไม่น้อยไปกว่าผู้ประกอบการปัจจุบัน
ฉะนั้นท่านมั่นใจได้ว่าการแข่งขันนั้นจะแข่งขันอย่างเป็นธรรม เท่าเทียมกัน ครับ
ณตอนนี้กระทรวงพลังงานมีความพร้อมในการเปิดประมูลรอบใหม่มากน้อยแค่ไหน

ก็กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็เตรียม ก็เตรียมกระบวนการมา เกือบสามปีแล้ว นะครับครับ
ความพร้อมเนี่ยก็เรียกว่าเต็มที่เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ใช้
ไม่ใช่ประโยชน์สูงสุดของรัฐ ในการเก็บภาษี
หรือเก็บส่วนแบ่งกำไรหรือเก็บค่าภาคหลวง
แต่ประโยชน์สูงสุดต้องตกอยู่ที่ระบบเศรษฐกิจ
ตกอยู่ที่ประชาชน ตกอยู่ที่ประเทศผู้ใช้แก๊สเป็นหลัก นะครับ ครับอืม

แล้วเราแผนงานเราก็คือว่าจะสามารถ เชื้อเชิญ
ออกหนังสือเชื้อเชิญผู้ประกอบการที่สนใจมาเสนอตัวเนี่ยนะครับ

โดยที่ว่าจะคัดเลือกผู้ประกอบการได้
ประมาณสักเดือนพฤศจิกาธันวา ครับ
และเมื่อคัดเลือกได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะทำสัญญาร่วมกันในต้นปีหน้า
ก็จะมีเวลาเหลือให้ผู้ประกอบการเตรียมตัวอยู่แค่ปีครึ่งเท่านั้นเอง
ที่จะต้องรับช่วงผลิตเพื่อไม่ให้แก๊ส ขาด
เพราะแก๊สธรรมชาติที่เราผลิตได้ในอ่าวไทยเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษ
สามารถสกัดแยกบางส่วนของแก๊สธรรมชาติ
ที่เราใช้หุงต้มในครัวเรือนได้ด้วยนะครับ
มันก็จะกระทบเป็นห่วงโซ่ไปหลายเรื่องด้วยครับ
ถ้าเราขาดแก๊สตรงนี้ไป หรือการผลิตไม่ต่อเนื่อง
ครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นความพร้อมของกระทรวงพลังงานนะครับ
ในการเตรียมเปิดประมูลหาผู้ประกอบการเข้ามาลงทุน
เข้ามาดำเนินการเรื่องของแหล่งก๊าซธรรมชาติ
แหล่งบงกฎกับเอราวันด้วยวิธีการใหม่ครับ
เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริง
ในการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ
ในวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับท่านดรสิริจิรพงษ์พันธ์นะครับท่านขอบ